หายไปจากบ้านหลายวันแล้วเจ้าของนอนไม่หลับเลย

นายสุวิทย์โพแก้ววัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
และนางวีรวรรณโพแก้ววัยหกสิบเจ็ดปี
สองตายายชาวชนบุรีก็นี่แหละค่ะ
ถือกระดาษออกตามหาเจ้าหมูอ้วน

หายออกจากบ้านไปตั้งแต่แปดธันวาคม

คือสองตายายเล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่า

พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของเทศบาลเมืองแสนศุกร์

ก็เห็นว่าเจ้าหมูอ้วนเนี่ยวิ่งออกไป
ที่กลางถนนสุขุมวิทย์ช่วงแยกวัดตานล้อม

มาเห็นสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
ก็จอดแล้วก็อุ้มเจ้าหมูอ้วนขึ้นรถไป

ถามว่าทำไมเจ้าหมูอ้วนป่วยค่ะ

ก็กลัวว่าคนที่นำไปจะไม่รู้ว่ามันป่วย

คือบางคนเขาเลี้ยงสุนัขเป็นลูกจริงนะ

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครเจอนะคะ

มาส่งได้ที่วินจักรยานยนต์

ไปที่เบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ ก็ได้นะคะ
ทั้งคุณตาคุณยายบอกเลยว่าใครเอามาคืนนะ
มีสินน้ำใจให้ขอร้องพาเจ้าหมูอ้วนมาคืนที